คุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่มีการประชุมคอรมอลตามปกตินะครับ

แล้วก็เรื่องของการขอใช้งบกลางเพื่อสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินนะครับ
เพื่อเป็นการจำเป็นสำหรับโครงการที่ต้องใช้เงินอุดหนุน
เพื่อเลี้ยงดูทารกเด็กแรกเกิดด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
นอกจากวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจแล้วนะคะ

นั่นก็คือคดีที่ดินสนามกอล์ฟอัลพายค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็บอกว่าอยู่ระหว่างศึกษาคำพิพากษาของศาลนะคะ
และเตรียมที่จะยื่นอุทธรณคดีต่อไปค่ะ
ส่วนกฎหมายเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น
เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ

มีผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานการประชุมแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ที่อยู่ระหว่างเข้าร่วมประชุมผู้นำกลุ่มประเทศบลิก
กับประเทศตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนา
สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กันยายน

นางสาลินีวังตานผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม

ด้านผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็กล่าวนะคะว่าได้มอบหมายให้ประหลัดกระทรวงมหาดไทย

คดีที่นายยงยุทธวิชัยดิตในฐานะรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
รักษาการประหลัดกระทรวงมหาทัยขณะนั้น
มีคำสั่งให้ยกเลิกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินสนามกอล์ฟอัลพาย
ของอธิบดีกรมที่ดินโดยมิชอบ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างศึกษาคำวินิจฉัยของศาลอย่างละเอียด
และจะดำเนินการตามที่กฤษฎีกาให้คำแนะนำ
ส่วนกรณีร่างพระราชบัญญัติโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินธรณีสงฆ์

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุนะคะว่า
เป็นหน้าที่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

พร้อมยอมรับว่ามีความกังวลในการเลือกดำเนินการ

และการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบที่มีกว่าหกร้อยลายค่ะ
สังคมมันมาถึงทางเลือกอย่างนี้นะครับ

นะครับถ้าทั้งถ้าที่ต้องต้องเลือกที่จะช่วยสังคมอีกด้านก็บอกว่าไม่ได้

ที่ธรณีสงฆ์ไปทำงั้นได้ยังไง
มันก็กลับมาสู่ปัญหาที่ก็เป็นอยู่ขนาดนี้
ว่าเขาก็กังวลว่าจะทำอย่างไร

ถ้าให้ให้ผมวิเคราะห์นะครับ

ความคิดอย่างนั้นมันก็ต้องใช้ช่องทางอื่น
ผมเช่นสมมุติว่าถ้ากระทรวงมหาทัยพิจารณาอุทธรณ์เป็นไปตามคำสั่งศาล
กับตามตามข้อคิดเห็นของกฤษฎีกาเนี่ย
การดำเนินการทั้งหมดนี่ก็จะผิดกฎหมายทันที
แต่ทางผู้ที่เสียหายทั้งหมดเนี่ยก็สามารถไปร้องขอสารปกครองได้
ที่จะไปร้องต่อสารปกครอง

สุดท้ายก็ต้องมาจบที่ในการของการกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องมีการฟ้องร้องกัน
แล้วก็ต้องไปไล่เบี้ยทางฝ่ายรัฐก็ต้องไปไล่เบี้ย
ผู้กระทำผิด ทั้งหมดเพราะมันเป็นการดำเนินการที่ผิดมาตั้งแต่ต้น
สำหรับวาระการประชุมคอรมอลวันนี้นะคะ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเสนอขอให้ข้าราชการลาอุปสมบท
ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรโดยไม่ถือเป็นวันลา
ด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขอใช้งบกลางจำนวน แปดร้อยสี่ ล้านบาท
เพื่อสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือกรณีจำเป็นในโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูทารกแรกเกิดที่อยู่ในครัวเรือนยากจน
สำหรับผู้มีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนจำนวนกว่า สองแสนสองหมื่น คน
ขณะที่กรมทางหลวงของงบเพิ่มเติมเพื่อเวนคืนที่ดินสำหรับสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์เส้นทางบางใหญ่กาญจนบุรี
วงเงินลงทุน ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และพร้อมเปิดให้บริการค่ะ
ติดตามตัวนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
โดยยืนยันว่าขณะนี้มีความคืบหน้าไปมาก
และทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ

รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ